รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ
ออมสกาวใจภูสวัสดิ์ค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
วันนี้อาจุม่าของเรา ก็ยังไม่มา
ชายก็ยังไม่ปรากฏตัวคิดถึงเหงาเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นน่ะสิไม่มีอาจุมาให้คอยมาแบบว่า

เพราะว่าขับรถมาตาก็มองไม่เห็น
เหยียบคันเร่งเนี่ยบางทีจะย้ายไปเหยียบเบรก

รอดูอยู่ทางหน้าจอทีวีนะ
เดี๋ยววันนี้จะนำเสนอเรื่องราวดีให้กับแม่แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
เพราะว่าวันนี้พี่กาวมีเรื่องดีมากเลยอะ
โอ้โหนี่ได้ข่าวว่าเป็นเรื่องนี้
หน้าต่างของหัวใจ กำลังจะบอกว่าขี้ตา
ไม่ใช่ดวงตานี่ใช่แล้ว
สำหรับสาวนะคะที่อยากจะใช้ดวงตาเนี่ยนะคะเป็นอาวุธ
ในการจ้องมองแบบผู้ชายให้เขาเคลิ้มหลงไปกับเราเนี่ยนะคะ
ตาคือแบบเป็นชั้นเดียวไง

แล้วก็แบบมันก็ดูไม่หวานอะเข้าใจป่ะ
มันต้องแบบเดี๋ยวนี้เนาะมันต้องแบบโอ้โห
มันต้องแบบว่า ขยี ปิ๊งปิ๊ง้ อะเออแต่วันนี้คนที่เป็นสาวหมวยไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะวันนี้นะ จะเปลี่ยนสาวหมวยให้ตาสวยหวาน ปิ๊งปิ๊งปิ๊งปิ๊งง่ายสะ แบบ ปลอดภัยด้วยใช่ไหม

ว่าไปพึ่งมีดหมอที่เกาหลงเกาหลีไม่ต้อง โอ้ดีเลยเฮ้ยถ้างั้นวันนี้แม่บ้านติดเรทอาม่าไม่อยู่ก็ดีแล้วแหละเพราะว่าอา
ม่าไม่ใช่แค่มีตาชั้นเดียวแล้วก็ไม่ใช่สองชั้นด้วย เป็นสามชั้นแต่อยู่ตรงหางตา เป็นยังไง โอ้ยตีนกานี่นะ เฮ้ยเราไลฟ์ไปหรือเปล่า ไลฟ์ไป หลายไป แต่ไม่เป็นไรนะอาม่าอยู่ดูเรานะ

นำเหนอให้งั้นเริ่มเลยดีกว่าไหมในช่วงนี้ แม่บ้านติดเรท แม่บ้านติดเรท มาค่ะ
มาค่ะปกติเนี่ยนะคะตาแบบชั้นเดียวแบบอินเทนเหมือนสาวเกาหลีญี่ปุ่นมันกำลังฮิตใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าบางทีเนี่ยก็อาจจะอยากแบบเป็นสาวตาโตตาหวานเออบ้างไง
แล้วอย่างนี้มีวิธีอะไรที่มันมาแนะนำมาให้สาวหมวยตาชั้นเดียวเนี่ย
อยู่ดีอยากตาหวานตาโตอะไรอย่างนี้
มีวันนี้นะคะมาดูตัวแรกเลยนะคะสำหรับนี้เลย
สีเขียวตัวนี้นะคะชื่อว่า

สำหรับสาวที่หนังตาเนี่ยบางมาก

หนังตาบางมันต้องการการทนุถนอม

คือป้ายกาวออกมาปุ๊บเนี่ยนะ

เวลาทาไปแล้วเนี่ยคือไม่ระคายเคืองกับผิวเรา
มีสารบำรุงผิวหนังตาของเราให้ชุ่มชื้นคุณผู้ชม
แล้วเขาบอกว่า เนื้อกาวของเขาเนี่ยนะคะ

เป็นฟิล์มแล้วก็เคลือบอยู่ที่หนังตาเบาๆ

เขาก็จะเอาเป็นสกอตเทป ตัดเป็นโค้งแล้วก็แปะที่ตาใช่ใช่
บางคนกระพริบตาเราก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบสติกเกอร์แปะอยู่ที่ตา

ไม่มีใครรู้ด้วยว่าเราแบบว่าติดกาวอยู่
เพราะมันแบบใสพอใส่ปุ๊บทาไอชโดมองไม่เห็นเลย
เวอร์มากเลยอะ มีเป็นอะคริลิกได้ด้วยอะแห้งแล้วเป็นฟิล์มจริง
แห้งแล้วเป็นฟิล์ม ลองสิ

มี มีสิ อันนี้เก็บก่อนนะของพี่กาวพี่กาวซื้อแล้ว

อันนี้เก็บก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้คุณผู้ชมอีกตัวหนึ่ง
ตัวที่อยู่ด้านข้างนี้นะคะเป็นสีชมพู สวยใส่สไตล์คาวาอี้

สวยใสสไตล์คาวาอี้ด้วยกาวตาสองชั้นสุดฮิตจากญี่ปุ่น

คนละสีตัวนี้ญี่ปุ่นก็ดูน่ารักดีนะ คล้ายๆลิปสติกแต่ใหญ่กว่าลิป

นี่ไง อันนี้เหมือนน้องเคยทำไง
ใช่อ๋อมันติดมาให้เลย

แบบนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมคะฮิตมากเลยนะคะจากญี่ปุ่นเลยนะคะ
เนี่ยนะคะเพราะว่าเขาใช้ตัวนี้นั่นแหละ
ขวดสีชมพูใส่ตัวนี้ใหญ่กว่าแท่งลิปสติกแล้วก็มุ้งมิ้งสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะ
นี่ไม้นี่ที่คุณน้องบอกนี่ไงเอาไว้จัดทรง
ขอดูเนื้อเนื้อก่อนเนื้อเนื้อข้างใน นี่เป็นสีขาวๆแบบนี้นะ อืม

ไม่เห็นเลยเห็นไหมอันนี้เป็นสีขาวเห็นไหม

เออแต่มันเป็นสีขาวเนาะ
ต้องรอแป๊บนึงเวลาทาปุ๊บอย่าเพิ่งลืมตาต้องรอให้มันแห้งหน่อย

อันนี้คือตัวสีเขียว
อันนี้สีขาวเพิ่งทาไป

ถ้าติดตามช่วงนี้นะคะที่พี่กาวเอาของมาให้ดูทุกอาทิตย์เนี่ย
ทั้งหน้าเลย สวยหมด
ได้แต่งได้โดยไม่ต้องทำศัยกรรม
วันนี้นะคะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องตาสองชั้น

แต่ขอไปศึกษาอีกแป๊บนึงรอให้แห้งก่อน
ขอไปศึกษาแป๊บนึงนะคะช่วงหน้า
จะให้ป้าพีมมารีวิวให้ดู

ว่ากาวทำตาสองชั้นตัวไหนเนี่ยมันจะเด็ดกว่ากัน

เออ เออ